แมวตลาด แมวโรงเรียน แมวโรงอาหาร แมววัด

ซึ่งมันถูกระบุเอาไว้ในสมุดข่อย

แยกเป็นแมวมงคล สิบเจ็ด อัปมงคลอีก
การอนุรักษ์แมวไทยโดยคนไทย

ผมปรีชาครับ ปรีชาวัฒนา

หน้าที่ผู้อนุรักษ์แมวไทยเนี่ยมาถึงวันนี้ก็

จากแมวตัวหนึ่งที่มันหลงเข้ามาในบ้านผม

ทำให้ผมเลือกที่จะเลี้ยงแมวไทย
ในเมื่อจะเลี้ยงทั้งทีเนี่ย
ผมขอเลือกที่จะเป็นแมวไทยโบราณ

ซึ่งแมวตัวนี้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมา นานทีเดียว
ผมอาจจะมีความชอบอะไรที่มันเป็นไทยๆมากกว่า
ที่จะไปเลี้ยงสัตว์ที่เป็นนำเข้าจากต่างประเทศ
เป็นความรักโดยส่วนตัวมากกว่านะครับ

ที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยเขาคือแมวไทยนะครับ
แมวตลาด แมวโรงเรียน แมวโรงอาหาร แมววัด

แต่มันจะต้องถูกแยกออกจากกันนิดนึงว่า
แมวไทยแท้ในสมุดข่อย
หรือแมวไทยพันทาง
ที่ผสมกันโดยไร้ขอบเขต
มันก็จะเกิดลักษณะที่มันแยกย่อยออกไป
ซึ่งต่างกับแมวไทยโบราณ
ซึ่งมันถูกระบุเอาไว้ในสมุดข่อยเนี่ย

และยังคงความเป็นลักษณะแมวไทยโบราณได้จนถึงทุกวันนี้
อันนี้เป็นแมวลักษณะที่ถูกบันทึกไว้ในสมุดข่อย
ปัจจุบันแมวลักษณะที่ถูกบันทึกเอาไว้เนี่ย
วันนี้ยังอยู่ที่บางรักครับ
ผมยังอนุรักษ์เอาไว้ได้
เขายังมีลักษณะเหมือนกับแมวในในสมัยโบราณมาก

แมวไทยทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสาม สายพันธุ์
แยกเป็นแมวมงคลสิบเจ็ดอัปมงคลอีกหก
ความเป็นมงคลเนี่ยผมว่าเป็นกุศโลบายนะ
คือเลี้ยงแล้วต้องรัก

แมวมงคลที่คนโบราณบอกพูดถึงเนี่ย
เขาบอกว่าให้เลี้ยงตามอาชีพที่ตัวเองเป็นอยู่
คราวนี้พอเรามาพูดถึงแมวมงคล ปัจจุบันเนี้ย
เหลืออยู่แค่ห้าสายพันธุ์เท่านั้นนะครับ
จาก สิบเจ็ดเนี่ยเหลือแค่ ห้า เท่านั้นเอง

ความเป็นมงคลของแมวในห้าสายพันธุ์เนี่ย

อย่างเราเป็นพ่อค้าคนโบราณบอกว่าให้เลือกเลี้ยงวิเชียรมาศครับ
จะทำให้การค้าตามอาชีพของเราเนี่ยให้รุ่งเรือง
ถ้าเป็นนักพูดนักแสดงควรจะเลือกเลี้ยงแมวโคราช
เราจะเป็นที่รักใคร่ชอบพอ
พูดง่ายๆเมตตามหานิยมสูง
อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือ สุภลักษณ์
เหมาะกับอาชีพที่เราเรียกกันว่าข้าราชการเท่านั้นนะครับ

ถ้าอยากจะเป็นอำมาตย์เป็นมนตรี

อีกสายพันธุ์หนึ่งคือแมวโกนจาแมวดำ

อาชีพสีเทาประเภทเจ้าพ่อ
ตามกฎหมายอย่างเงี้ยเหมาะที่จะเลี้ยงแมวโกนจาซึ่งเป็นแมวดำ
อีกสายพันธุ์ก็คือแมวขาวมณี
ความเป็นมงคลของเขากินไม่หมดกินบ่เสี่ยง
ถ้าเลี้ยงแมวตัวนี้แล้วเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยมันจะคงที่
อะไรที่มันที่มันถูกจ่ายออกไปมันจะมีการหมุนเวียนกลับเข้ามาเสมอ

เสน่ห์ของแมวไทยกับแมวต่างชาติ
ผมว่ามีข้อแตกต่างกันเยอะมากนะครับ
แมวไทยเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสัตว์ที่ขี้อ้อนคลุ
เคลียร์เจ้าของเนี่ยตั้งแต่เล็ก
จนอายุมากก็ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิม

เพราะแมวฝรั่งเนี่ยเขาจะมีความใกล้ชิดกับเจ้าของเนี่ยไม่เกินหนึ่งปี
หลังจากอายุชนขวบแล้วนะครับ
แมวฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่ ผมบอกได้เลยว่าเกิน เก้าสิบ
มักจะปลีกวิเวกไม่ยุ่งกับเจ้าของอีกละ
จะมีชีวิตเป็นเป็นส่วนตัวค่อนข้างเยอะ
ซึ่งต่างกับแมวไทยแมวไทยเนี่ยเรานั่งเนี่ยขึ้นตักเรานอนเนี่ยขึ้นตัว
แมวไทยเนี่ยอ้อนเจ้าของจนจนอายุมากเลย
แต่ส่วนแมวฝรั่งเนี่ยมันจะมีโอกาสใกล้ชิดเจ้าของเนี่ยแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับ

เรื่องของสิทธิบัตรของแมวไทย

แมวทั้งหมดเนี่ยห้าสายพันธุ์เนี่ยถูกจด สิทธิบัตรโดยชาวต่างชาติเกือบทั้งหมด
เหลืออยู่แค่สายพันธุ์เดียวเท่านั้นนะครับ
ก็คือแมวสุภลักษณ์
นอกนั้นวิเชียรมาศ โดยคนอังกฤษ
โคราชโดยคนอเมริกา
ขาวมณีก็โดยคนอเมริกาเหมือนกัน

แมวดำมันไปชนกับ Bombay cat
ก็เหลือเพียงแค่สุภลักษณ์สายพันธุ์เดียวเท่านั้น

สำหรับการที่เราจะบลีดแมวสุภลักษณ์
เพื่อจดทะเบียนในนามคนไทย
ผมว่า เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการจดสิทธิบัตรเนี่ย น้อยเกินไป
ผมเองก็เคยถามอยู่ในใจเหมือนกันว่า
ทำไมหน่วยราชการบ้านเราเนี่ย ถึงไม่สนับสนุนให้มีการจดสิทธิบัตร
เรื่องการจะสามารถที่จะไปจดสิทธิบัตรได้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่น้อยนะครับ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ย หน่วยราชการไทยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น ใบเบิกทางได้ดีกว่า
โอกาสที่จะได้หรือเสียในการจดสิทธิบัตร สำหรับแมวศุภลักษณ์
ผมว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยมีโอกาสมากเลย
ที่ สี่ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกแค่ generation เดียวเท่านั้นนะครับ
ถ้าเราก้าวถึง generation ที่ ห้า
มันจะบ่งบอกถึงลักษณะของแมวพันธุ์แท้
ที่เราสามารถจดทะเบียนได้เลยครับ
แมวเนี่ยจะมีความใกล้ชิดกับผู้เลี้ยง
เลือกเลี้ยงแมวกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า

คนที่เหงาคนที่อยู่ตัวคนเดียวเนี่ย

จากคนที่เอาแมวไปเลี้ยง

ผมยังไม่อยากว่าเป็นการรักษานะ
แต่โรคซึมเศร้าในบ้านนั้นดีดีขึ้น

ผมให้ความสนใจกับแมววิเชียรมาศ
เพราะมันมีข้อมูลกลับมาหาผมเนี่ย

เหมาะกับคนที่อยู่ตัวคนเดียวมาก

ลักษณะอย่างนี้จะมีโดดเด่นในแมววิเชียรมาศ

จะเป็นคนหนุ่มสาวก็ได้

คุณสมบัติตรงนี้เขาจะเหนือกว่าแมวสีอื่น
การอนุรักษ์แมวไทยโดยคนไทย
โอกาสที่จะมีผู้อนุรักษ์แมวไทยต่อ

ให้เขามารู้จักแมวไทย

สื่อเนี่ยเป็นตัวสำคัญมากเลย
ที่จะช่วยให้ผมเล่าเรื่องราวของแมวไทยเนี่ย

ได้รู้จักว่าแมวไทยเนี่ยดีอย่างไร
เหมาะกับคนไทยอย่างไร

ผมคิดว่าอนาคตของแมวไทยเนี่ย
จะซึมลงไปสู่เด็กรุ่นหลังได้เยอะทีเดียว